คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่วงดนตรีวงนี้กันบ้างดีกว่า
ฉันจำได้ดิฉันเกิดมากับยุคนั้นเลย
พูดไม่ค่อยเก่งนะ แต่รักหมดใจ
จริงวงนี้เนี่ยมาพร้อมกับเพลงหลายเพลงที่ฮิตติดหูของเรา
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมค่ะตั้งใจฟังให้ดี

เขาบอกว่าคือสมาชิกทุกคนเนี่ย
เขาได้ตัดสินใจยุบวงดนตรีที่พวกเขาสร้างกันมา
ด้วยเหตุผลที่ต่างคนต่างโตขึ้น
แล้วก็อยากจะเดินหน้าทำในสิ่งที่รัก
ซึ่งส่วนตัวของหนุ่มกวางเองก็ยอมรับว่ารู้สึกเสียดายนะ
กับความทรงจำที่ยาวนานถึงสิบหกปีเต็มค่ะ
ตอนนี้คือต่างคนต่างแยกย้ายทำงานใหม่ของตัวเองนะครับ
ก็ว่ามันถึงเวลาที่เราอยากจะทำอะไรควรจะต้องทำแล้ว
แต่ก็ใช้เวลาคุยกันเหมือนกันก็กว่าจะเข้าใจกัน

แต่ว่าเรามีอะไรที่เราอยากจะทำจริงอะไรอย่างนี้นะครับผม
เพราะว่าอย่างเพลงชุดใหม่ที่จะทำเนี่ยนะครับผมก็คือค่อนข้างจะแตกต่างจากของเดิม
จากเดิมเนี่ยคือมีปัญหามากในการว่าเราจะทำอะไรใหม่
เพราะว่าเหมือนแต่ละคนก็เกรงใจกันไปเกรงใจกันมาด้วยอะไรอย่างนี้

วันนี้เราแยกทางกันอีกกี่ปีอาจจะโคจรกลับมาเจอกันอีกทีก็ได้

เจอพวกแฟนคลับต่างเวลาเราไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ก็

โอ้ต้องบอกว่าเป็น ข่าวเศร้า มากเสียดาย นะอยู่มายาวนานถึง เสียดาย อะ สิบหก

คือแบบดิฉันจำได้ตอนนั้นดิฉันน่าจะประมาณมัธยม
ประกอบอย่างนี้พูดไม่ค่อยเก่งอย่างนี้ร้องได้นะ
คือพี่กวาง สงสารคนดู
คือต้องบอกว่าพี่กวางเนี่ยเมื่อก่อนเป็นไอดอลของหนุ่มหลายคนเลยนะแบบ
ทรงผมหน้าตา การไว้หนวดไว้เคราใช่ไหมรวมไปถึงสไตล์การเล่นดนตรีเล่นเพลงของเขาอย่างเงี้ย
เห็นแบบนี้ได้ยินข่าวแบบนี้ก็เสียดายเหมือนกัน
แต่ไม่เป็นไรดิฉันคิดว่าทุกคนยังคงอยากที่จะทำดนตรีในสไตล์ที่ตัวเองชื่นชอบแล้วก็โตขึ้นมากกว่าเท่านั้นเอง
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ ถูกต้องค่ะ